เกิดขึ้นเมื่อตอนช่วงเช้าที่ผ่านมาเองนะครับ

น้ำตาลเนี่ยเป็นชื่อของหมาตัวหนึ่งสี

มันจะวิ่งข้ามถนนหลังจากนั้นรถวิ่งมาพอดี
พยายามหักหลบแล้ว ล้มและเกิดเหตุการณ์เฉียวชนแบบนี้ครับ ค่ะ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้นะครับเจ็บทั้งคนและหมาเลยครับ
จุดเริ่มต้นมาจากว่าหมาสีน้ำตาลตัวนี้
น้ำตาลจังหวะนี้มันกลิ้งไปใต้ท้องรถนะฮะ

วิ่งต่อครับพอมันวิ่งวิ่งเสร็จปั๊บเนี่ย
มอเตอร์ไซคันนี้มาเลยชนเข้าอย่างจังมอเตอร์ไซค์เนี่ย
ไลด์ล้มฮะแล้วมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่งที่ขับตามมาพยายาม
จะเบรกฮะเลยหักหลบหักหลบหักซ้ายเสร็จปั๊บเนี่ย
เกือบล้มนะครับแล้วไปตำอยู่ด้านข้างส่วนไอ้เจ้า
น้ำตาลนั้นมันก็วิ่งไปได้ต่อนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้น
บริเวณหน้าคลินิกแห่งหนึ่งถนนจรัญญานนท์ครับอำเภอบาง
ปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราเมื่อเช้าที่ผ่านมาไม่รู้เหมือน
กันว่าทำไมหมาตัวนี้มันตกใจอะไรจู่ๆมันเตลิดวิ่งข้าม
ถนนแล้วช่วงที่รถกำลังพลุกพลาดด้วยคือช่วงเช้ารถอาจจะ
ไปพาลูกหลานไปส่งโรงเรียนด้วยแล้วก็เป็นย่านชุมชนด้วย
นะครับ เบื้องต้นครับ เจ้าของรถเขาไม่ได้ติดใจเอาความ
เพราะว่าเหตุการณ์นี้เป็นเหตุสุดวิสัยที่เกิดขึ้นนะเพราะ
อย่างที่บอกว่ามีความเสียหายเกิดขึ้นกับรถหลายคันเลย
ส่วนคนเจ็บเจ้าหน้าที่ช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วส่วนอาการ
ของเจ้าน้ำตาลยังไม่รู้เลยว่าตอนนี้มันอยู่ไหนอะมัน
เลิศวิ่งหนีหายแนบไปเลยครับเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าเพิ่มเติม
รายงานให้ทราบต่อไประมัดระวังกันด้วยนะครับ